เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรามาติดตามเรื่องนี้กัน
เรื่องของปัญหาหนี้ค้างชำระกยศนั่นเองนะฮะ
มีความพยายามในการแก้ไขทั้งปรับโครงสร้างหนี้ตัดชำระใหม่อะไรก็ตามนะครับ
แต่ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญนั่นก็คือเรื่องของผู้ค้ำ
อาจารย์ที่ค้ำประกันหรือใครที่ไปค้ำประกัน
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาไม่ชำระหนี้กรยศจะมีทางแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ท่านรู้จักกยศ แล้วล่ะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นข่าวมายาวนาน
แล้วท่านเคยได้ยินกรณีแบบนี้ไหมครับ
มีนักศึกษาคนหนึ่งไปกู้เงินกยศหกพันสี่ร้อยแปดสิบบาท
ไม่ได้ชำระ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องไปถึงกรมบังคับคดี
ต้องมาบังคับคดีปรากฏว่า ต้องเสียที่ดินทำกิน
ที่อยู่อาศัย มูลค่าเกือบสองล้านบาท
จากการบังคับคดีเป็นไปได้ยังไง
เคสเนี้ยเกิดที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งที่จังหวัดตรัง
นักศึกษาไปกู้เงินเรียนจนจบปริญญาตรี แล้วก็มีปัญหาใกล้เคียงกันนี่ครับ
สุดท้ายสวนยางของพ่อ ก็ถูกบังคับคดีถูกยึด
นี่เป็นตัวอย่าง ที่ยกมา ให้ฟังสองเรื่อง
จริงแล้วมีเรื่องแบบนี้เยอะ
นี่มันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงศึกษาอย่างเดียวแล้ว
มันเป็นเรื่องความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม
ซึ่งไปเกี่ยวยงกับกระทรวงยุติธรรม
รัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทิน ได้ยินเรื่องพวกนี้แล้ว
เอ๊ะจะปล่อยไว้ยังไง ก็เลยไปตั้ง
มาชุดหนึ่ง ชื่อว่า
คณะกรรมการประสานงานแก้ไขปัญหาหนี้สินของกองทุนกยศ.

เรื่องที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมา สองสามเรื่องนี่แหละ
แล้ว รัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ลงนามแต่งตั้ง
ให้คนนี้มาเป็นประธานชุดนี้แหละครับ

เคยเป็นสอสอมาหลายสมัย
แล้วตอนหลังก็มาเป็นทีมงานที่ปรึกษาของรัฐมนตรียุติธรรม
เขาชื่อวิวัฒนาชัยณกาลสิน

สวัสดีครับคุณวิวัฒนาชัยครับ

มีตัวเลขให้ดูไหมว่าตอนนี้คนที่เป็นหนี้กยศอยู่เท่าไหร่

เอาตัวเลขกันก่อนไปเร็วนะไปเร็วนะเอาตัวเลขก่อน
ครับครับ ผู้กู้ทั้งหมดสามล้านหกแสนคนนะครับ ครับ
เป็นผู้ค้ำสองล้านแปดแสนคนรวมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตอนนี้ก็คือ
หกล้านสี่แสนคนนะครับ ครับ หกล้านสี่แสนคนผู้กู้ส่วนใหญ่นี่
จะเป็นคนที่อายุน้อยกำลังเป็นคนหนุ่มคนสาวในวัยทำงานคือ

ปวชเท่านั้นเองครับนี่คือ ภาพรวมทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับตีว่าคนที่ขณะนี้นะครับ ครับ ฮะครับ
กู้สามล้านหกแสนคนนี่แบ่งออกเป็นสามส่วน
ส่วนแรกก็คือพวกที่ชำระปกติ
คือคือส่งได้ตามปกติก็ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ล้านกว่าคน
พวกที่ส่งไม่ได้เนี่ยก็คือ
ที่เหลืออยู่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ตีว่ายังไม่ฟ้องนี่ล้านกว่าคน
นะครับ ก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ถูกฟ้องแล้วถูกบังคับคดีแล้วสารมีคำพิพากษาแล้ว
ล้านสามแสนคนโดยประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบ
เปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แบ่งเป็นสามกอง

กองที่ถูกฟ้องแล้วเนี่ยล้านกว่า
ล้านกว่าคนและถูกบังคับคดีแล้วนี่นะครับ
หมายมาถึงกรมบังคับคดีที่พนักท่านสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ย

และก็ให้นโยบายมาว่า
ให้คณะกรรมการประสานงานชุดนี้นะครับได้ศึกษา
หาวิธีประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอามาคุยกันมาคุยกันว่าจะหาทางช่วยให้
ผู้ที่ มีหมายบังคับคดีสามแสนหมาย
รวมผู้ค้ำด้วยก็คืออีกสามแสนคน
รวมทั้งหมดก็คือหกล้านคนหกล้าน
แสนคนหกแสนครอบครัวของประเทศไทย
ครับครับ หกแสนหมายนี่

ต้องหนึ่งไม่ยึดที่ดินทำกิน
ซึ่งเคยยึดที่ดินทำกินไปอย่างที่
ท่านโฆษกท่านสุภาพพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
สองไม่ยึดบ้านอยู่อาศัยอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าในการกู้เงินกยศนี้
ถ้ายึดพวกนี้ไปหมดเลย
หมดเลยเพราะว่าคนกู้ก็คือคนคนจนอยู่แล้ว
บ้านบางหลังที่ผมติดตามอยู่เนี่ยนะครับ
เออบ้านคือคือบ้านเหมือนกับเถียงนาเนี่ยนะครับ

ถูกบังคับคดีไปอย่างนี้มันเศร้า
ก็เลยตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา
คณะกรรมการชุดนี้ก็จะดำเนินการให้
ทางกรมบังคับคดีเนี่ยนะครับ กับ กรมคุ้มครองสิทธิ์กับ
ทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยนะครับกยศนี้ได้ ทั้งผู้กู้ทั้งผู้ค้ำนะครับ
ได้มาประชุมกันคุยกันโดยใช้กฎหมายพระราชบัญญัติไก่เกลี่ย
พระราชบัญญัติไกลเกลี่ยนี่ก็คือจะมีผู้กู้มีมีผู้ค้ำมีผู้ให้กู้
แล้วก็มีเจ้าพนักงานที่ถูกต้องก็จะคุยกันหาทางจบแต่ละคดีคดี
ในสามแสนคดีนี่นะครับในสามแสนหมายนี่หกแสนคนนี่
คิดว่าจะทำให้จบภายในหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันท่านสมศักดิ์บอกว่า
ให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดเราคิดว่าประมาณเดือนธันวาคมครับ
เดือนธันวาคมเราจะ ประชุมทั้งหมดลูกหนี้เจ้าหนี้
ผู้ครูผู้ทำจังหวัดที่อยู่ในกรุงเทพชุดแรกก่อนนะครับ ครับ
คิดว่าตอนนี้ก็ติดต่อมามาหลายพันคนนะครับซึ่งเราก็
ระดมเจ้าหนี้ให้เอ่อซึ่งเราต้องระดมเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย

ต้องมาเสียที่ดินมูลค่าตั้งสองล้านหรือต้องมาเสียสวนยางเนี่ยอันนี้จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดใช่ไหม
ว่าจะต้องให้พอใจทั้งกยศ ให้พอใจทั้ง ผู้กู้ผู้ค้ำโดยที่กรมคุ้มครองสิทธิ์กับกรมบังคับคดีนี่จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็นำของพวกนี้นะครับไปปฏิบัติคือไม่มีการยึด ที่ดิน ทรัพย์สินอะไรต่างๆ แต่ว่า
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งผมได้ยินว่ากยศเองเขาก็พยายามผ่อนปลนคือให้ผ่อนนานๆปลอนผ่อนถูกๆขอให้ผ่อนเถอะไม่ใช่ทิ้งไปเฉยๆ คือเด็กที่ทิ้งไปเฉยๆเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยเราเข้าใจได้เลยนะ ว่า บางทีไม่ได้ตั้งใจจะกู้หรอก แต่โรงเรียนสถานศึครับ กษาเนี่ยอยากได้เงินอยากได้นักเรียนก็ไป ติดต่อ ว่าขอ มาเรียนเถอะเดี๋ยว ครับใช่ครับ ใช่ใช่
จะกู้เงินให้เด็กก็ไม่เด็กก็คิดว่าเอ๊ะสบายสบาย มันเกิดเหตุมาเพราะอย่างนี้ด้วย ที่ว่า ครูบางคนเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณบุ๊กเขาโปรยเนี่ยครูบางคนเนี่ยต้องเซ็นค้ำเด็กตั้งห้าหกสิบรายเนี่ย มันมัน เป็นไปแล้วเป็นไปได้เหรอครับใช่ใช่ เพราะ
ลายครับ ผมก็ตกใจ
ผมไปออกรายการหนึ่งรายการนะครับ
มีมีครูที่เซ็นค้ำประกันโทรเข้ามา
มีพิธีกรได้ถามครูคนนั้นว่า
คุณครูครับเซ็นค้ำประกันไปทั้งหมดกี่คน
ผมก็นึกในใจไม่เกินห้าหกคนแล้ว
ผมก็นึกอย่างนี้นะครับ
ว่าครูคนนั้นตอบว่าหกสิบคนค่ะ
ก็แปลว่า แปลว่า ครูก็มี ส่วนครูก็มีส่วนส่งเสริมให้เด็กกู้ว่าอย่างนั้นเถอะ กู้ อะไรในชั้น มัธยมสิ
ทั้งครูทั้งเด็กนี่ผมไม่ถือว่าเป็นความผิดของทั้งครูทั้งเด็กอ่า
ผมถือว่าไอ้ระบบของการศึกษาไทยนี่นะครับ
เราเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ
คือกระทรวงศึกษาของของผมนี่
ผมเป็นครูเก่าครูประชาบาลวุฒิกร
มีสองวุฒิเท่านั้นนะครับคือผมคนเดียวนะครับ

เอาปัญหาเฉพาะหน้าของคุณวิวัฒนาชัยก่อน

เด็กที่เดือดร้อนกันอยู่ผู้กู้ผู้ค้ำพ่อแม่ผู้ปกครอง

จะเร่งคลี่คลายให้เขาอย่างน้อยธันวานี้
อย่างน้อยธันวานี้รู้เรื่องว่าอย่างนั้นเถอะ
อย่างน้อยธันวานี้จะมีการ kick off เลยนะครับ

เราเราอาจจะเราจะต้องจัดจัดจัดใหญ่เลยนะครับเอ่อ

เดี๋ยวจะได้ตรวจสอบเรื่องนี้คนสนใจเยอะ

ครับขอบคุณครับคุณวิวัฒนาชัยนักกาลสินครับ

ครับแล้วก็โหเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์นะ

หลายคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้พอดีขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ